ความคืบหน้าเรื่องของเหตุดินถล่มที่จังหวัดน่าน
แล้วก็เหตุการณ์ก็คือมีทำให้ผู้เสียชีวิตมีแปดศพด้วยกัน
อายุน้อยสุดคือหนูน้อยสามขวบเท่านั้น
และเป็นครอบครัวเดียวกันและเป็นครอบครัวเดียวกัน
นามสกุลอัคระนามสกุลเดียวกันทั้งแปดศพ
วันนี้ในอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านได้มีการร่วมกันชาปนกิจศพทั้ง แปด ชีวิตที่เสียชีวิตแล้วนะคะ
มีหนึ่งคนที่รอดก็คือเป็นทหารทหารพรานท่านนี้บอกว่า
คือรอดคนเดียวก็เหมือนตายทั้งเป็นแล้วค่ะ
เพราะว่าครอบครัวเนี่ยคุณผู้ชมเป็นการทำพิธีชาปนกิจศพแบบ
ทำแบบเชิงตะกอนก็คือเผาเชิงตะกอนเนี่ยนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาชาวบ้านก็ช่วยกันเคลื่อนย้ายศพผู้เคาะร้าย
จากเหตุดินโครนถล่มจากสารวัดสว่าไปยังลานสุสานวัสว่า
โดยศพผู้เคราะห์ร้ายทั้งแปดรายนั้นเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันนำฟืนมากองมาเรียงกันเป็นแปดกอง
แล้วก็นำลงศพก็คืออย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยเนี่ยนะคะ
นำลงศพขึ้นวางบนกองฟืนหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าการเผาแบบเชิงตะกอน

โดยในครั้งนี้นะคะมีพันเอกดุสิตปุระเสารองผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ สามสิบแปด
เป็นประธานในพิธีท่ามกลางสายฝนที่ยังคงโปรยปลายลงมา
แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดด้วย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้ามีญาติแล้วก็ชาวบ้านมาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ